เอาละค่ะช่วงนี้มาดูข่าวต่างประเทศกันหน่อยดีกว่า
บ้านเรารถไฟกำลังสร้างอยู่ใช่ไหมคุณกำลังเดิมกัน
เรื่องของรถไฟไม่ว่าจะเป็นทางคู่ก็ดีความเร็วสูงก็ดี
แต่ว่าก่อนที่บ้านเราจะสร้างเสร็จพาไปดูรถไฟในเกาหลีเหนือกันก่อน
เพราะว่าเกาหลีเหนือเขาเริ่มให้บริการรถไฟใต้ดินขบวนใหม่
ซึ่งเขาสร้างเองแล้วค่ะ

ใช่แล้วผลิตโดยแรงงานของชาวเกาหลีเหนือเองเลย
ก็เป็นสื่อของรัฐบาลเกาหลีเหนือนี่แหละ
เขาเผยแพร่ภาพรถไฟใต้ดินขบวนใหม่ของประเทศ

เมื่อวันที่หนึ่งมกราคมต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมาเลย
โดยระบุบอกว่ารถไฟใต้ดินขบวนนี้เนี่ยนะคะ
เป็นรถไฟใต้ดินขบวนแรกที่ผลิตเอง

ซึ่งเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
คิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ
ก็เดินทางมาตรวจสอบการทดลองวิ่งของรถไฟขบวนนี้แล้ว
รถไฟใต้ดินขบวนใหม่นี้จะวิ่งระหว่างสถานีในกรุงเปียงยาง
ของการเปิดให้บริการนั่นแหละ